มาออกงานนะคะเกี่ยวกับหุ่นบอดี้เขาเนี่ยแหละค่ะ

ใช่นะคะงานนี้เบลล่าบอกเลยนะคะว่า

ฟังเลยค่ะว่าเบลล่าจะว่ายังไงบ้างค่ะ
หน้าแซวแล้วก็แซวปกติ
ทุกรูปไหมคะ ไม่
หรอก ก็คอมเมนต์ไอ
จีแซวกันเล่นปกติแหละค่ะ

ค่ะ อยากให้เราเลิกกันแบ่งคู่กันไปจิ้นตามจอเลยอะไรอย่างเงี้ย เบลว่าเอ่อคนที่ชื่นชอบตรงเนี้ย

ไม่มีใครคิดจริงจังอะไรถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ

ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน
กับคดีเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ
ก็ล่าสุดนะคะมีเพจปลอมลงข่าวนะคะว่าเธอโดนจับแล้ว
รวบตึงกันไปนะคะงานนี้เบลล่านะคะก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
เพราะว่าเรื่องจริงเธอยังอยู่ดีมีสุขค่ะ

คือเบลเข้าไปในฐานะพยานค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลอะไรต่างก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคะ

มองว่าเป็นเรื่องตลกมากกว่าแต่ความจริงก็ไม่ควรทำแหละ
คือของเบลอะของเบลไม่ค่อยซีเรียสนะ

ย้ำอีกทีนะคะก็ถ้าอยากดูข่าวที่ถูกต้องชัดเจน